สิ่งต่อไปนี้นะครับ เรื่องต่อไปนี้นะครับ ครับ

หมากแตกออกนะครับแตกหน่อ

และส่วนที่จังหวัดอุดรนะครับ

รู้แล้วที่พี่ทิเป้บอกก็ต้องรู้กันนี่คืออะไร
สารปู่ศรีสุโธเดิมนะครับ

ในพื้นที่บ้านโนนเมืองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเมื่อวานนี้

ทยอยกันไปขอโชคลาภกันตลอดทั้งวันแล้วครับ

ต้องสวมบูธกันบ้างบางคนก็ถอดรองเท้าไปก็มีนะครับ
จากสารถูกน้ำท่วมตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมา
และจนขณะนี้นะครับยังมีน้ำท่วมขังอยู่
เอามองไปหน่อยนะครับตรงที่ขันนั่นแหละครับผม

ก็ยังมองเห็นเหมือนกันนะครับแดงๆแบบนั้นนะครับ เห็นชัด

แวะไปส่องหาเลขเด็ดน้ำตาเทียนภายในขันน้ำมนต์

เลขที่ขันน้ำมนต์ยังไปตรงกับเลขเด็ดศาลปู่ศรีสุโธเดิมอีกด้วยนะครับ

นสีแดงแบบนั้นแหละครับ

ไปต่อที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำครับ
ชาวบ้านพากันไปขอโชคลาภจากต้นหมากที่แตกหน่อประหลาด
ดูคล้ายพญานาคเอายกมือสาธุซะหน่อยนะครับ

อยู่ภายในบ้านของนางเรือนแสงทองในพื้นที่หมู่สิบหก
บ้านวัฒนาสามัคคีตำบลยายแย้มวัฒนานะครับ
โดยการสังเกตจะเห็นว่าบริเวณคนต้นหมาก
มีหน่อสีเขียวโผล่ออกมาลักษณะคล้ายพญานาค
ซึ่งทั้งเจ้าของบ้านและชาวบ้านต่างก็เชื่อว่า
เป็นปู่พญานาคที่มาปรากฏกายให้เห็น
เพื่อให้โชคลาภครับ
ไปดูอีกที่หนึ่งเป็นเรื่องของกล้วย
นี่กล้วยร้อยหวี

บางคนเห็นพวงของกล้วยเนี่ยโอ้โหยาวลงมาถึงพื้นเลยนะ

ก็เราพาคุณผู้ชมไปนับนับไหวหรือเปล่า
เมื่อกี้มองทันหรือเปล่านับไหวหรือเปล่านะฮะ
ในพื้นที่บ้านหวายทุ่งหมู่สิบเอ็ดตำบลจำป่าหวาย
อำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะครับซึ่งเมื่อชาวบ้านทราบข่าว
ก็ทยอยมาไหว้ขอเลขเด็ดพร้อมกับตีตัวเลขแล้วครับ

บางคนใช้วิธีนับจำนวนหวีผลถึงถามว่านับไหวไหม
ทั้งจำนวนหวีทั้งจำนวนผลกล้วย
แต่บางคนก็นำแป้งฝุ่นไปโรยบริเวณลำต้น
เพื่อส่องหาเลขเด็ดกันตามความเชื่อเลยนะครับ
เขาบอกว่ากล้วยร้อยหวีถือว่าเป็นกล้วยมงคลเหมือนกันนะ

ไม่ค่อยทานนะครับส่วนใหญ่ก็ถ้าไม่ทานก็เอาไปตำ

ส่วนใหญ่ก็รอให้เป็นไม้เป็นกล้วยไม้มงคลดีกว่าเป็น

เขาบอกว่าเหมือนว่าเป็นความมงคลสืบลูกสืบหลานอะไรอย่างนี้นะฮะ

จากพยาวนะคะเดี๋ยวน้ำแข็งจะพาคุณผู้ชมไปที่อุทัยธานีกันหน่อยนะคะ
กลุ่มชาวบ้านหมู่สามบ้านดงตำบลข้อควาย

เขาไปขอโชคขอลาบกันที่ศาลเจ้าแม่เจ้าแม่หินเทิน
แล้วมีการนำแผ่นทองเนี่ยนะคะไปติดบนก้อนหินที่ซ้อนกันอยู่ สาม ชั้น
หินชั้นที่สองเนี่ยคุณสังเกตดูสิ

ถ้าเกิดว่ามองดูเนี่ยนะคล้ายกับหลังเต่า
หินทั้งสามชั้นนี้ค่ะจะลาดเอียงมาที่ต่ำ

ชาวบ้านเขาก็เรียกกันว่ามหินเทินอยู่ในเขตป่าชุมชนนะคะ
นี่ดูชาวบ้านเขาบอกว่าต้องการจะปรับภูมิทัศน์
ให้พื้นที่บริเวณนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
แล้วก็ต้องการที่จะให้มอหินเธอเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ประจำจังหวัดด้วย
แล้วดูสิที่ชาวบ้านเขาไปก็เป็นหินที่ซ้อนกันสวยงามแปลกตานะคะ
ครับผมปิดท้ายกันที่วัดพระยาธรรมอำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรีครับ

บริเวณต้นตะเคียนที่ชาวบ้านมักจะไปไหว้ขอโชคลาภ
จู่ก็มีงูเขียวหางไหม้นอนขดอยู่ครับ
ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าเจ้างูตัวนี้เป็นงูบริวารของเจ้าแม่ตะเคียน

และเพิ่งจะออกมาปรากฏตัวอีกครั้งในช่วงออกพรรษาเห็น

และเมื่องูเขียวหางไหม้ตัวนี้มานอนขดตัวอยู่แบบนี้
ผู้นิยมตัวเลขก็พากันตีเป็นเลขเด็ด
พร้อมนำไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกันตามความเชื่อ
และคาดว่ายิ่งใกล้วันประกาศผลรางวัล
จะยิ่งมีชาวบ้านแวะมาไหว้ขอโชคลาภกันเพิ่มมากขึ้นครับ

ให้ดูกันเอาเองให้ตีกันเอาเอง

ก็เรื่องราวของความเชื่อและข่าวแปลกนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ